ผู้ชมครับที่ชนบุรีนะครับมีหญิงสาวคนหนึ่งเธอเป็นเจ้าของบ้านในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะฮะ
บอกว่าแม่อยากจะให้คนที่เขาดูแลเด็กสองคนนี้เนี่ยช่วยกวดขันหน่อย
ค่ะคือไม่ได้อยากจะแจ้งความนะแต่เอาภาพจากกล้องวงจรปิดมาเตือนกันด้วย
ไม่ได้ล็อกประตูรั้วหน้าบ้าน เพราะว่ารอพวกพัสดุอะไรเวลามาส่งของเนี่ย
จะให้วางไว้อะไรประมาณอย่างเนี้ยค่ะแต่ด้านในเนี่ยล็อกไว้แล้วนะฮะ
แต่เด็กน้อยสองคนนี้ครับเปิดประตูเข้ามานี่แล้วมีคนนึงมาส่องอย่างนี้เลย
แล้วเด็กตัวเล็กค่ะ มากันทั้งวันเขาบอก ใช่ สักประมาณสิบขวบ
ไม่เกินสิบขวบ วิ่งไปวิ่งมานี่ฮะ สอดส่องดูแบบนี้
วิ่งไปแล้วก็วิ่งกลับมาอีกนะครับเป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งในตะบนคลองกิว
อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีนะครับเจ้าของบ้านคือคุณวิจิตรานะฮะ
บอกว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นหลายครั้งนะ บางวันนี้ไม่ได้มากลางวันนะ
มาตีหนึ่งตีสอง คือเด็กนี่ไม่หลับไม่นอนนะครับ
คือบางบ้านเนี่ยล็อกประตูรั้วไว้เด็กก็ปีนนะฮะ
คือรั้วมันก็ไม่ได้สูงมากนักนะฮะเด็กปีนข้ามเข้าไปก็มี
กินขนมโยนซองขนมทิ้งไว้ก็มี บางทีเนี่ยเข้าไปถึงในบ้านก็มี
ถ้าเขาไม่ได้ล็อกประตูหน้าบ้านถามว่าทำไมไม่เตือนเด็ก
เธอบอกเคยเตือนแล้วนะฮะเคยเตือนแล้วนะแต่เธอก็ไม่รู้ว่าเด็ก
อยู่บ้านไหนผู้ปกครองเป็นใครก็เลยเอาเรื่องนี้เนี่ยมาโพสต์
ในเพจเฟซบุ๊กหลังจากโพสต์ไปมีคนในหมู่บ้านมาแสดงความเห็น
บอกว่าเด็กสองคนนี้บุกมาที่บ้านเหมือนกัน บางบ้านถูก

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นบ่อยมาก

แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเป็นลูกใครหลานใคร

อย่าปล่อยให้ดื้อแล้วก็สนขนาดนี้นะครับ
เกิดไปเจอบ้านไหนเขาไปแจ้งความขึ้นมา
เดี๋ยวพ่อแม่ผู้ปกครองจะยุ่งไปด้วย